สำหรับผมมีสองประเด็นนะครับ ประเด็นแรกคือเรื่อง เผด็จการรัฐสภา
ผมคิดว่าอันนี้เป็นวาทกรรมนะนะครับ ผมเคยเป็นผู้แทนราษฎร นะครับ
ทุกครั้งนะครับในการประชุมสภาถ้าผู้แทนตกลงกันไม่ได้
ก็ต้องลงเอยด้วยการลงคะแนน นะครับนับคะแนนกันเสียงข้างมากก็ชนะไป
ก็เป็นอย่างนั้นทุกครั้ง นะครับยกเว้นแต่ไม่จำเป็นจริงๆ
นะครับก็จะมีเสียงเห็นเหมือนกันก็ไปด้วยกัน
ผมเป็นข้าราชการเป็นปลัดกระทรวงเป็นอธิบดีมายาวนานมากนะครับ
เวลาเราตัดสินใจอะไรไม่ได้เมื่อไหร่ เป็นการประชุม
ในลักษณะของกรรมการเราก็ต้องให้ลงคะแนน
ไม่ว่าจะเป็นลงคะแนนระดับปลัดระดับอธิบดีหรือต่ำกว่านั้น
ชนะก็ชนะไปนะครับผมเคยเป็นประธานบอร์ดรัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนหลายแห่ง
ก็จะปฏิบัติอย่างนี้ รวมถึงธุรกิจบังเอิญผมก็มีธุรกิจนิดๆหน่อยๆก็ทำอย่างนี้
เพราะฉะนั้น เสียงข้างมากเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เผด็จการ
แต่ว่ามันเป็นทางออกทางเดียวของสังคมนะที่รับฟังทุกคน
และจะต้องตัดสินใจเลือกถ้ามันไม่จำเป็นจะต้องตัดสินใจเลือก นะครับ
ก็ไม่ต้องไปไม่ต้องมีการออกเสียงแล้วก็ไม่ต้องมีแพ้ชนะ
เมื่อไหร่นะฮะจะต้องตัดสินใจเลือก

คนชนะจะเป็นเผด็จการเป็นไปไม่ได้
นะฮะเพราะฉะนั้นผมขอขอ ยืนยันนะครับว่า
มาเป็นพลังประชาชนจนมาเพื่อไทยนะครับ
เราไม่เคยเป็นเผด็จการรัฐสภา

แล้วก็ไม่อยากจะเป็นแล้วก็ไม่ชอบคำนี้เลยเพราะมันเป็นความจริง

ข้อสองนะฮะ ก็คือ สว ครับ ท่านจตุพรก็อธิบายมาแล้วนะครับ
สมมุติฝ่ายประชาธิปไตยได้เลือกได้ สองร้อยห้าสิบเอ็ด คน
ฝ่ายโน้นนะครับได้ไม่ถึงแต่สว ดันให้เป็น
นะครับ ประชุมวันแรกก็ตายแล้วครับ
เอาว่าก่อนจะตายนะฮะโดนกระทู้นะฮะโดนญัตตินะครับ โดนทุกวันนะครับ ทุกการประชุม
กฎหมายก็เสนอไม่ผ่านจะผ่านได้ไงก็ส่วนใหญ่มันไม่ใช่อะ
ยิ่งกฎหมายงบประมาณยิ่งไปไม่ได้ใหญ่
สวที่ได้ จะต้องถูกแต่งตั้งเนี่ยผมเชื่อว่านะครับผมเชื่อว่าส่วนใหญ่จะเป็นข้าราชการ
ผมเชื่อนะในวุฒิภาวะเขา เพราะเขารู้ดีนะครับว่าสภาบริหารอย่างไร
ผมเชื่อนะว่าเขาจะก็จะมีความยุติธรรมในใจเขาอยู่ในระดับหนึ่ง
ผมเชื่อนะฮะถึงวันนั้นเนี่ยเขาจะไม่ใช่งูเห่า
แต่เขาจะเป็นคนที่ ผมก็หาศัพท์ไม่ได้นะ
หรือเผลอๆมาออกเสียงให้พวกผมด้วยอ้าวมาพนันกันไหมล่ะ
แล้วคนที่ตั้งนะครับและแอบบังคับเขาท่านจะอกแตกตายผมจะบอกให้
ประเด็นที่ท่านปลอดประสบพูดเดี๋ยวดิฉันกลับมา
เพราะประเด็นคำว่างูเห่าเนี่ยนะคะมีคนแอบบอกให้จับตา
ไม่รู้ไปฝากเลี้ยงไว้พรรคไหนบ้าง ค่ะ
ไม่มีพรรคผมไม่มีงูเห่าไปหมดแล้ว